มาต่อกันที่หนุ่มนักร้องลูกทุ่งที่ต้องบอกว่ายอดวิว

แต่คุณผู้ชมค่ะเขาเกิดอาการหึงหวงกัน

ไปดูคู่เพื่อนเบิ้ลปทุมราชและก้องห้วยไร่อยู่ด้วยกันทีไรก็ฮาตลอดนะคะ

แอบเข้าใจผิดคิดว่าเป็นคู่จิ้น
ล่าสุดเกิดอาการหึงหวง

บางทีผมก็ไม่ชอบนะเวลาที่มีผู้หญิงมานั่งใกล้ๆเบิ้ลอะ
มันรู้สึกว่ามันทำให้ผมรู้สึกแบบว่าผมไม่สำคัญ
ผมไม่ดูดี ผมไม่ชอบ

นะครับกับมีเบิ้ลมีมีบอสต้นไม้แล้วก็มีน้องเบลแล้วก็ผม
อ้าว
อ้าย เจ้าคือเปลี่ยนโหมดไวแท้
ยังไงล่ะคะเมียมาสวิช
กลับเป็นชายแท้แทบไม่ทัน
เปลี่ยนไวกับ ห้าจี ก็เสียงพี่เนี่ยละค่ะ